ฤดูร้อนแบบนี้ต้นมงต้นไม้ใบมงใบไม้นี่ร่วงหล่นกันหมด
ยังมีดอกไม้ให้ดูไหมอยากจะไปเซลฟี่ซะหน่อย
ยังเหลืองอยู่ สวยงามดอกคูณเสียงแคนเนี่ยนะคุณเอาแคนไปเองยังเหลืองอยู่
เดี๋ยวพาไปดูดอกคูณ ที่นี่ถนนสายลาดยาวแม่วง
จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ดอกคูณเนี่ยบานสะพรั่งสวยงามสีเหลือง
แต่ว่ามีความแปลกที่จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์เนี่ยดอกคูณเหลือง

ปรากฏว่าที่สุรินทร์ดอกคูณทั้งเหลืองและก็ใบก็เป็นสีเหลืองด้วย
แปลกตาดีเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ

พอกลายเป็นต้นคูณประหลาดที่มีทั้งดอกเหลืองและก็ใบเหลืองด้วย

ผู้เท่าผู้แก่บ้านอามองตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินท
ก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้ต้นคูณประหลาดต้นนี้

สวยจริงนะ สวยสวยแปลกตาดีนะคะ เหลืองไปทั้งต้นเลย
ธรรมดาจะมีเหลืองตัดเขียวหน่อยแต่คราวนี้ เหลืองทั้งต้นเลย นะครับ ค่ะ ค่ะ
อยู่หน้าบ้านของนายพรชัยพาสดานะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหจับกลุ่มกันหน่อยพูดคุยกันหน่อย
อะไรเกิดขึ้นกับต้นนี้นะฮะ
ถ้าตามความเชื่อก็บอกโอ้โหสีทองอร่ามแบบนี้ให้โชคให้รับแน่นอน

ชาวบ้านบอกว่าต้นคูณต้นนี้อายุกว่าสิบปีแล้ว
ออกดอกมาเมื่อ สิบห้า วันก่อน
ช่วงแรกใบคูณยังมีสีเขียวปกติอยู่เลยคุณ

แต่ต่อมาชาวบ้านเดินไปเดินมาสังเกตใบคูณเริ่มเป็นสีเหลือง
ลักษณะสีเดียวกับดอกคูณเลยนะครับ
หลังจากนั้นทั้งต้นก็กลายเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับ
โดยเริ่มจากใบบริเวณโคนต้นจนถึงปลายยอดของต้น
ชาวบ้านต่างเชื่อว่าอาจเป็นผีปู่ย่า
หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางประจำหมู่บ้าน
สิงสถิตในต้นคูณไงคุณ

ชาวบ้านก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้บางราย
ก็นำแป้งไปทาโคนต้น
หวังจะหาเลขเด็ดในงวดหน้า

ใช่ค่ะ เหลืองอร่ามไปทั้งต้นเลย
คุณดูใบสิเป็นเหลืองสีเหลืองทองเลยนะครับ

วยนี่ธรรมดาเหลืองตัดเขียวบอกแล้ว
ตัดสีฟ้า ของ ท้องฟ้าอีกสักหน่อยนะฮะอืมของ ท้องฟ้า

ถนนสายลาดยาวแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
จะเห็นต้นคูณออกดอกบานสะพรั่งสวยงามตลอด

หรือถ้าคุณอยาก เห็นต้นคูณสวยงามแบบนี้แบบเต็มๆ อ๋อ

จอดแล้วลงเดินปลอดภัยด้วย

แต่จอดเนี่ยถ้าจะถ่ายรูประมัดระวังกันด้วยนะครับ
ก็ไปตรงจุดที่นัดหมายกัน

บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน

เขาบอกว่าเนื่องจากถนนอยู่ในเขตภูเขา

เส้นทางก็ขึ้นลงตามเส้นทางภูเขาไง

แต่ว่าดอกคูณที่นครสวรรค์เป็นสายพันธุ์ปกตินะครับ
มีสีเหลืองสีใบสีเขียวปกติ
ไม่มีใบสีเหลืองเหมือนที่จังหวัดสุรินทร์เขา ค่ะ
จึงไม่มีการจุดทูปเทียนหรือว่าทาแป้งขาว
หวังขอโชคขอลาบที่นครสวรรค์นี้

แต่ว่าอยู่ รวมกันสวยงามที่จังหวัดนครสวรรค์นะใช่ฮะ